คุณผู้ชมคะมาดูคดีประวัติศาสตร์ของวงการลูกหนังไทย
เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วพฤศจิกายนก็มีการแถลง
จับกลุ่มกรณีล้มบอลเป็นขบวนการล้มบอลไทย
ตอนนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้
อายการก็สั่งฟ้องทั้งในทุนนักเตะ
รวมถึงกรรมการในขบวนการล้มบ่อนทั้ง สิบห้า คนต่อศาลอาญาแล้วนะคะ
คดีนี้พบเงินทุนหมุนเวียนว่าจ้างเป็นหลักล้านค่ะ
โดยนายพิทักษ์อบสุวรรณอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา
นายพรชัยชนวานิสกุล รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา
พร้อมกับคณะทำงานคดีล้มบอล
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีล้มบอลไทยพรีเมียร์ลีก
หลังจากที่ได้รับสำนวนมาจากตำรวจแล้ว
อายการก็นำตัวผู้ต้องหา สิบห้า คนเนี่ยส่งฟ้องต่อศาลอาญาเมื่อช่วง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
โดยนายพรชัยก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นขบวนการล้มบอลใน ห้า แมตช์การแข่งขัน
โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบเจ็ด ก็แบ่งเป็นกลุ่มนายทุนเนี่ยห้าคน
เป็นนักฟุตบอลอาชีพ แปด คน แล้วก็กรรมการผู้ตัดสิน สอง คน
ความผิดก็คือร่วมกันล้มบอลแล้วก็ร่วมกันสนับสนุนล้มบอล
ตามพรบส่งเสริมกีฬาอาชีพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
โทษตามกฎหมายก็คือฐานเป็นผู้ให้ทรัพย์สิน
เพื่อจูงใจให้นักกีฬาอาชีพทำการล้มกีฬาตามมาตรา หกสิบสี่
ฐานเป็นผู้ใดเรียกรับ
เรียกรับทรัพย์เพื่อประโยชน์ตนเองหรือผู้อื่นมาตรา หกสิบห้า
ผู้ใดให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สิน
เพื่อจูงใจให้การตัดสินไม่เที่ยงธรรมระหว่างโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือว่าปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และฐานเป็นผู้ตัดสินเรียกรับทรัพย์สินมาตรา
หกสิบเจ็ด อันนี้ระวังโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี หรือว่าปรับตั้งแต่ สามแสน ถึง หกแสน บาทนะคะ
ทีนี้จากพยานหลักฐานทั้งหมดไปตรวจสอบ
ก็พบว่าขบวนการล้มบอลไทยมีการว่าจ้างเงินหลักล้านบาท
แต่ไม่ถึง สิบ ล้านบาทนะคะ ส่วนนักบอลที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์
ลงแข่งขันฟุตบอลอย่างน้อย หนึ่ง ปี อันนี้ตามพรบส่งเสริมกีฬาอาชีพ
มาดูกันหน่อยค่ะว่าผู้ต้องหาทั้ง สิบห้า คนมีใครบ้าง
บอกว่าเป็นนายทุนห้าคนนักฟุตบอลอาชีพแปดคน

ดูนักฟุตบอลก่อนนะคะ นักฟุตบอลทีมราชนาวี เอฟ ซี เนี่ย
ก็มีนายสุธิพงศ์เหลาพร มีนายสุวิทยานำสินหลาก
แล้วก็นายเสกสรรชาวทองหลางอันนี้เป็นนักฟุตบอล
ส่วนผู้รักษาประตูทีมราชนาวี เอฟ ซี เนี่ยก็มีนายณรงค์วงทองคำนะคะ
นอกจากนั้นก็มีนายวีระเกิดพุทธา
เป็นผู้รักษาประตูทีมนครราชศรีมามัสด้าเอฟซี
นายภูมิรินคำรื่นเป็นผู้ตัดสิน
นายธีรจิตสิทธิสุขเป็นไลน์แมนนะคะ
นายเชิดศักดิ์บุญชู เป็นผู้อำนวยการ สโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี
นายวัลลบสมานเป็นนายทุน
นายกิติภูมิปาภูงาเป็นนายทุนนะคะ
นายมานิตหรือว่าเศรษฐประสิทธิ์กมลโกมลวัฒนะเป็นนายทุนค่ะ
นายภาคภูมิพันนิกุลเป็นนายทุน
นายธีรชัยงามเจริญเป็นนักฟุตบอลทีมศรีสะเกษ เอฟซี
รวมถึงนายทศพรเขมงกิจก็เป็นนักฟุตบอลทีมศรีสะเกด เอฟ ซี นะคะ
อีกคนนึงก็คือนายเอกพันธ์จันดากรเป็นนักฟุตบอลทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี เหมือนกัน
หลังจากที่ศาลสอบคำให้การจำเลยทั้งหมดก็ให้การปฏิเสธค่ะ
แล้วเดี๋ยวศาลจะนัดตรวจพยานหลักฐานอีกครั้งวันที่ สิบ กันยายนนี้นะคะ ครับ